ท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังตามหาอยู่นะครับพรานเก่งนะฮะ
หลงเข้าไปในป่าในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับป่าหนองน้ำเขียวนะฮะ
ตอนนี้สิบสี่วันอ่าสิบสองวันแล้วนะครับค้นหากันมาเนี่ย
ที่หายไปสิบห้าสิงหาคมเริ่มค้นหาสิบเจ็ดสิงหาคมนะครับ
พรานเก่งเนี่ยตอนนั้นเข้าไปเนี่ยแล้วก็หายไปเลยนะครับ
แล้วช่วงนี้โอ้โห ฝนตกย่าเยอะขึ้น ใช่ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเป็น พื้นที่ป่าที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะครับ
นี่ที่บ้านเนี่ยไปหาหมอปลาเลยนะฮะ
ให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีจากเพชรบุรีเนี่ยมาช่วยเลย หมอปลาไปจริงค่ะวันนี้
เจอไม่เจออย่างไรเดี๋ยวรอชมนะฮะดูตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่เป็นภาพล่าสุดของวันนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการค้นหาพรานเก่งนะครับพราน
ชื่อนายเสน่ห์เฟื่องฟูนะฮะ เข้าไปหาของป่าบนเขาหนองน้ำเขียว
ด้านหลังฟาร์มชะโลทรหรือว่าเขาหินใหญ่เขาชมพู่นะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเรียกเขาชมพู่อะนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย
ติดต่อภรรยาแล้วก็พบสัญญาณโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายที่ติดต่อกันเนี่ย
อยู่ที่ตีนเขาเมื่อสิบห้าสิงหาคมนะครับ
ก็หายไปหายไปสองวันติดต่อไม่ได้ก็ค้นหากันตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมที่เริ่มค้นหานะครับ
ก็ยังหาไม่เจอนี่ฮะนี่คือรูปของพรานเก่งนะครับ นายเสน่ห์เฟื่องฟู
วันนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านนะครับแบ่งทีมปูพรมค้นหาสี่ทีมด้วยกัน
ทีมที่ออกค้นหาพรานเก่งในวันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มต้นจากจุดที่ไปเจอซองกาแฟของพรานเก่งที่อยู่ด้านบนเขา
ซองกาแฟแบบนี้ยี่ห้อแบบนี้ ญาติครอบครัวภรรยาบอกว่าเนี่ยแหละ
พรานเก่งเขาจะพกติดตัวเวลาเข้าป่าเอาไว้ชงดื่มเนี่ยนะฮะ
ทีมทหารทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้กู้ภัยชาวบ้านระแวกนั้นก็มุ่งไปตรงจุดนั้นนะครับ
เขาเรียกว่าจุดที่เป็นจุดที่เรียกว่าโกรกตารวย แล้วจุดเนี้ยได้กลิ่นเหม็นเหมือนกับซากศพ
จากการค้นหาเมื่อวานนี้ด้วยนะครับแต่ยังยืนยันไม่ได้นะครับว่าจะเป็นซากศพของคน
หรือว่าสัตว์หรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าระหว่างค้นหาเนี่ยก็ไปเจอซากสัตว์ป่าที่ตายเนี่ย
อยู่หลายตัวด้วยกันนะครับสภาพป่าที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ
ขณะที่อีกทีมนึงนะครับนายสนอเฟื่องฟูน้องชายของพรานเก่ง
ก็กระจายกำลังลงพื้นที่โดยรอบด้วยนะครับที่จุดตรงนี้นะครับ
บริเวณ บนเขาหนองน้ำเขียวที่จังหวัดชนบุรี วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราใช้โดรนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับใช้โดรนขึ้นบินสำรวจ
พื้นที่โกรกตารวยนี่ฮะจะเห็นว่าเขียวชะอุ่มมากนะครับ
อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ต้นไม้เยอะเป็นป่ารกทึบเลยล่ะ
ถ้าจะถามว่าพื้นที่ของป่าเนี่ย เอาเฉพาะจุดตรงนี้นะ
โกรกตารวยที่ไปเจอซองกาแฟของพรานเก่งเนี่ย
มันลึกลงไปในพื้นที่มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเป็นความลึกเนี่ย
ประมาณสองร้อยเมตรได้นะครับ ความกว้างก็ร้อยกว่าไร่นะครับ
เป็นจุดที่สงสัยว่าพรานเก่งจะมาประสบอุบัติเหตุแถวนี้หรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่เดินค้นหาเมื่อวานนี้มีกลิ่นเหม็น
พื้นที่ลึกลงไปตรงนี้นะครับอยู่กลางป่า
โกรกตารวยนี่เป็นพื้นที่สีแดงด้วยนะ พื้นที่จุดอันตรายนะครับ
แถวนี้ถ้าถามว่าพื้นที่อันตรายหรือพื้นที่สีแดงอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงโกรกตารวยนะครับเป็นจุดอันตรายที่มีความลึกลาดชัน
มีกับดักนายพรานเยอะด้วย เขาจะผูกปืนเอาไว้เป็นผูกปืนกับดักล่าสัตว์อะ
พลั้งตรงไหนแล้วเสียชีวิตอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
นี่ก็ยังไม่รู้นะครับพื้นที่โกรกตารวยตรงนี้นะครับ
ส่วนบรรยากาศด้านล่างเขานะครับท่านผู้ชมครับ
เขาหนองน้ำเขียวที่ชนบุรีนะฮะ
ตรงนี้ครับมีการตั้งเต็นต์อำนวยการค้นหากันนะครับ
ก็มีทีมของเจ้าหน้าที่ทีมของน้องชายของพรานเก่งที่ออกค้นหานะ
แล้วก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่ของพรานเก่งนะครับ
มีภรรยาของพรานเก่งมาเฝ้าอยู่ที่ตรงจุดนี้
จุดกลางเต็นต์ตั้งเต็นต์เป็นจุดอำนวยการ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งภรรยาพรานเก่งบอกมารอทุกวัน
รอด้วยความหวังนะครับ รอมาตั้งแต่เริ่มค้นหาสิบเจ็ดสิงหาคมแล้ว
ทุกวันนี้ก็ยังมีความหวังอยู่อยากให้เจอให้เร็วที่สุด
ชาวบ้านเองก็มาช่วยกันนะครับมาทำอาหาร
คอยเป็นกำลังเสริมให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับชุดค้นหา
คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้คุยกับแม่ของพรานเก่งนะครับแม่บอกว่าต้องขอขอบคุณน้ำใจ
ของชาวบ้านทุกคนเลยนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย
อย่างชาวบ้านเนี่ยมาช่วยทำกับข้าวเอามาให้ทานกันนะครับ
แล้วก็คอยซื้อเครื่องดื่มมาให้เจ้าหน้าที่ด้วย
นี่เป็นการมาช่วยเหลือในการค้นหาตัวลูกชายของแม่แท้เลยนะครับ
แล้วไม่คิดเงินกันแม้แต่บาทเดียว มาช่วยกันด้วยใจจริง
น้องชายของพรานเก่งชื่อว่านายสนอบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
มั่นใจว่าพี่ชายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ยังอยู่ในป่านี่แหละ
แต่อาจจะหาทางออกไม่ได้ พี่ชายเองมีความชำนาญในการเดินป่านะครับ
น้องชายไม่เชื่อว่าจะเสียชีวิตในป่า แต่ถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นจริง
ก็อาจเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วไม่สามารถขอความช่วยเหลือ
ก็เลยออกมาไม่ได้ยังออกมาไม่ได้นะครับ
เป็นห่วงมากนะตอนนี้เป็นห่วงพี่ชายมาก
เป็นห่วงจนเก็บไปฝันนายสนอบอกนะครับ
นายสนอเขาบอกว่าเขาฝันเห็นว่า พรานเก่งหรือว่านายเสน่ห์พี่ชายของเขาเนี่ย
ในฝันนะ ใส่ชุดสีดำทั้งชุด เนื้อตัวเปื้อนทรายนั่งก้มหน้าอยู่ริมห้วย
ลักษณะเหมือนกับในป่าจุดที่ไปค้นหานี่แหละ
เขาเจอเขาก็ตะโกนเรียก แต่ว่าพรานเก่งพี่ชายไม่ยอมหันมา
ซึ่งไม่ได้บอกใครนะฮะความฝันเนี่ยแต่จากความฝันเนี่ย
เขาก็ยังไม่หยุดค้นหาตัวพี่ชายเขาเชื่อว่ายังไงต้องเจอนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มาช่วยกันหาเยอะยังไงก็ต้องเจออันนี้น้องชายเขาบอกนะครับ
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตกันไปต่างนานาอย่างเช่นเอ๊ะ
พรานเก่งเขามีเรื่องขัดแย้งอะไรหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
หรือว่าโอ้โหไม่ได้อยู่ในพื้นที่ป่าตรงนี้หรอกค่ะไปอยู่ที่ไหนแล้วหรือเปล่า
ออกไปที่ไหนออกนอกพื้นที่ไปอยู่บ้านใครหรือเปล่า
นายสนอน้องชายพรานเก่งขอยืนยันนะครับบอกว่าคนในพื้นที่ตำบลคลองกิวนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของป่าเขาแถวเนี้ยเขาหนองน้ำเขียวที่ชนบุรีเนี่ย
รู้จักนิสัยของพี่ชายเขาดี ว่าไม่ใช่คนแบบนั้นแน่
แบบที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีปัญหาขัดแย้งกับคนอื่น
หรือว่าแอบไปอยู่บ้านใครที่ไหนไม่ได้อยู่ในป่าแล้วปล่อยให้เขาหากันเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ใช่แน่นะครับ แม้ว่าพี่ชายจะเคยมีคดี
เคยต้องโทษมาก่อนแต่เป็นเรื่องของในอดีตไม่ใช่ปัจจุบัน
ตายแล้วก็จะมีกลิ่นแน่แน่เหม็นแน่แต่ตอนนี้มันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็มาเขาแล้วเขาก็เป็นอาชีพของเขาแล้วเขาก็มาหากินหาเลี้ยงชีพเขาเนาะเขาก็เขาคงไม่ไปไหนอยู่แล้วคงจะอยู่บนนี้อาจจะเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเรายังมาหาเขาไม่เจอ ถ้าเกิดพี่เก่งได้ดูพี่ก้องอยากจะบอกอะไร โอ้โหถ้ามันทำอย่างนั้นก็เท่ากับว่ามันไม่รักครอบครัวไม่รักพี่รักน้อง
ไม่รักแม่ไม่รักอะไรเลยอย่างนั้น คือมันไม่ใช่นิสัยที่เก่งเลยครับ
ผมเนี่ยผมเองยังยังเละเทะมากกว่ามันเยอะเลยเรื่องการรักครอบครัวนะครับ
คืออย่างที่ครอบครัวของพรานเก่งบอกนะคะก็คือเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่า
พรานเก่งยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเรื่องของการเดินป่า
แล้วก็มีอุปกรณ์มีอาหารอะไรติดตัวไปค่อนข้างเยอะ
ทำทุกอย่างค่ะในมุมของความเชื่อครอบครัวบอกว่าทำหมด
อะไรที่ใครว่าดีว่าควรจะทำก็ทำบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ทำ
คือก่อนหน้านี้ทางครอบครัวไปหาหมอปลา มือปราบสัมภเวสีถึงจังหวัดเพชรบุรี
บอกหมอปลาว่าให้มาช่วยหน่อย มาช่วยตามหาหน่อยมาช่วยสัมผัสหน่อยว่า
สัมผัสพิเศษอะไรได้บ้างหรือเปล่าหมอปลาบอกว่าเที่ยงวันนี้จะไปช่วย
ไปจริงจริงนะคะนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ไปที่ป่าเขาหนองน้ำเขียวตามที่ครอบครัวของพรานเก่งขอร้องให้ไปช่วยนะคะ
พอไปถึงเนี่ยค่ะก็ได้พูดคุยกับครอบครัวของพรานเก่ง
พ่อทั้งแม่ทั้งภรรยา หมอปลาก็มั่นใจว่า
พรานเก่งน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะคะแต่ก็อาจจะถูกเจ้าป่าเจ้าเขาบังตาเอาไว้อะค่ะ
ยืนยันว่าล้านเปอร์เซ็นต์ลูกแม่เองไม่ตายไปแบบนี้
สมมุติว่าภาพนี้มันเป็นภาพลูกแม่ตาย
เขาก็ต้องตายโหงจริงไหมถ้าผมมองคนตายโหงปั๊บเนี่ย
ถ้าผมเกิดอาการแย่เนี่ยที่เคยเห็นผมในทีวีเนี่ย
แต่ถ้าเป็นแบบนี้เขาคือปกติมาก
ก็คือหมอปลาได้ดูรูปของพรานเก่งอะนะคะ แล้วหมอปลาก็พยายามจะใช้สัมผัสพิเศษของหมอปลา ครับ
หมอปลาก็บอกกับครอบครัวของพรานเก่งในลักษณะที่ว่าถ้าหมอปลาสัมผัสได้ถึงวิญญาณ
ถ้าพรานเก่งเสียชีวิตแล้วจริงเนี่ยหมอปลาจะต้องมีอาการมีอาการง่วงหาวนอน
น้ำหูน้ำตาไหลเหมือนที่หมอปลาเป็นอยู่บ่อยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะคะ
ครับ ตามสื่อต่างๆแต่หมอปลาบอกว่าหมอปลาไม่มีอาการแบบนั้น
ก็เลยมั่นใจว่าพรานเก่งน่าจะยังมีชีวิตอยู่ หมอปลาก็เลยเดินทางไปที่หอพระนะคะ
ทางครอบครัวของพรานเก่งก็พาไปหมอปลาก็บอกว่าให้มีการจุดทูบ
สิบสี่ดอกสิบห้าดอกสิบหกดอกแล้วก็เดินลัดเลาะไปในป่า
จุดที่พรานเก่งเดินเข้าไปอะค่ะจุดต่างๆเนี่ย
คาดว่าพรานเก่งจะใช้เป็นเส้นทาง แล้วก็ไปปักทูบในน้ำนะคะ
ไปขอเปิดทางค้นหาไปบอกเจ้าป่าเจ้าเขา
จุดนี้หมอปลาบอกว่าก็ยังสัมผัสอะไรไม่ได้นะคะ
ไม่ได้สัมผัสวิญญาณอะไรได้ตรงบริเวณนี้ หมอปลาก็เลยบอกกับครอบครัวของพรานเก่งว่า ครับ
เมื่อสิบห้าสิงหาคมพรานเก่งโทรหาหมอฟ้าภรรยาของหมอปลาที่อยู่เชียงใหม่
บอกว่าขอไปอยู่กับหมอปลาหนึ่งเดือนเพราะมีวิญญาณผู้หญิงคอยตาม
จะให้เพื่อนที่มีรถขับไปส่งที่จังหวัดเพชรบุรี ภรรยาของหมอปลาก็เลยบอกว่าได้
แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครไปหาหมอปลาก็เลยแนะนำว่า
ถ้าอยากเจอค่ะให้ไปตามหากับเพื่อนของพรานเก่ง
ที่มีรถเก๋งสีขาวเพราะพรานเก่งไม่ได้หลงป่าค่ะ
หมอปลาบอกแบบนี้นะคะหมอปลาเชื่อว่าพรานเก่งไม่ได้หลงป่า
แต่อาจจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งกับเพื่อน

เขาพูดลักษณะคล้ายคล้ายคนหลอนอืม

เขาไม่อยากให้พ่อเนี่ยเสียใจ เขาอยากจะไปอยู่บ้านผมเนี่ย
เดือนหนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไร
ค่ะแล้วเขาบอกว่ามีผีผู้หญิงอ่าตามเขาเขาเคยพูดไหมตอนที่เราอยู่กับเขา
ไม่ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะ เขาบอกว่ามันมีผีผู้หญิงเนี้ยอยู่ในตัวเขา
เหมือนเขาคิดว่าผีผู้หญิงเนี้ยตามเขาทีนี้เมียมันก็คุยคำว่าเอ่อ
ถ้าอย่างนั้นก็มาอยู่กับหนูเลย เขาบอกว่า เดี๋ยวจะให้เพื่อนเขาเนี่ยที่มีรถเก่งเนี่ย
มาส่งแฟนเราไม่อยู่ในเขา เพื่อแฟนเราเนี่ย เขาต้องมีเพื่อนที่มีรถเก่งด้วยใช่ไหม
มีรถเก่งก็ติดคุกไปแล้วค่ะแต่แต่ มันต้องมีอีก ถ้าผมสัมผัสได้ว่ามันมีผีอยู่อะ
หรือไอ้เจ้าป่าเจ้าเขามันบังเนี่ยก็บอกแล้วว่าผมก็จะมาทำแต่มันปากจริงในน้ำมันก็ไม่เจออะไรเลย
ก็คือบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้อยู่ในนี้เขาต้องอยู่บ้านเพื่อน
มทีนี้ล่ะค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับภรรยาของพรานเก่งนะคะ ครับ อืม
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดพรานเก่งไม่ได้หลงป่าเออไปอยู่บ้านเพื่อนครับ
มันเป็นไปได้ไหมบ้านเพื่อนคนไหนแล้วมันเกิดปัญหาอะไร
ถึงต้องหายไปเลยไปอยู่บ้านเพื่อนเนี่ยค่ะ โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาจริงนี่
เรื่องใหญ่เลยนะ ใช่แล้วเขาหากันโหเนี่ยสิบกว่าวัน นางอุมานะคะ
ภรรยาของพรานเก่งบอกว่าหลังพรานเก่งหายตัวไปเนี่ยค่ะ
โทรไปหาในเกียรติซึ่งเป็นเพื่อนของพรานเก่งค่ะ
บอกว่าไม่ได้หลงป่า อาจจะเตลิดหนีหายไป
เพราะมีสิ่งผิดกฎหมายหรืออาวุธปืนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องของยาเสพติดเป็นสาเหตุหรือเปล่า
แต่ภรรยาบอกว่าพรานเก่งเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนานแล้วนะ
คือเคยนะแต่ตอนนี้คือเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไปแล้ว
ในความคิดของเขาเขาบอกว่าพี่เก่งไม่ตายหรอกแต่อาจจะแค่ตะเลิศ
เราก็เลยถามกลับไปว่าเกลียดเขาจะตะเลิศเรื่องอะไรอะ
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้นี่เนอะเพราะว่าเนี่ยเขามาตามหากันแบบนี้
เขาก็บอกว่าเขามีของผิดกฎหมายในตัว
พี่เก่งก็มีปืนลูกซองอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็บอกแหมถ้าตะเลิศไปยังไงอะ
ก็ต้องโทรกลับมาบอกญาติพี่น้องบ้างดิบอกพ่อบอกแม่บ้างสิ
ว่าเออตัวเองยังปลอดภัยนะยังไม่ได้เป็นไร นี่ค่ะภรรยาของพรานเก่งบอกว่า
รานเก่งหายไปโทรไปหาเพื่อนพรานเก่งเพื่อนพรานเก่งนี่แหละ
บอกว่าพรานเก่งอาจจะไม่ได้หลงป่าด้วยซ้ำ อาจจะมีเรื่องสิ่งของผิดกฎหมายแล้วหนีหายเตลิดไปเลย
อืมไปที่อื่นไม่ได้หลงป่า แต่ครอบครัวของพรานเก่งก็เลยบอกว่า
ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าสุดท้ายแล้วพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ
ครอบครัวก็สบายใจถ้าเป็นอย่างที่หมอปลาบอกจริงอะนะ ถ้าไม่ได้หลงป่าจริง
ยังมีชีวิตอยู่ไปอยู่กับใครก็ตามไปอยู่กับเพื่อนคนไหนหรือมีปัญหาอะไร
ครอบครัวบอกว่ากลับมาเถอะกลับมาคุยกันว่ามีปัญหาอะไรครอบครัวพร้อมช่วยทุกอย่าง
ตรงนี้ก็ดีใจ แต่ถ้าสมมุติว่ามันทำแบบที่หมอปลาบอกนะตรงนี้แม่บอกให้มันตายซะดีฝ่า
แม่ไม่ต้องมาเหมือนหลอกแม่หลอกลวงชาวบ้านเข้ามา
ถ้ามันทำแบบนี้จริงนะแม่บอกให้มันตายถ้าดีฝ่ายบอกว่าเนี่ยถ้ามันดูข่าวดูอะไรอยู่นะบอกมันเลยเนี่ย จริง
บอกมานะถ้ามันทำแบบนี้แล้วถ้าแม่รู้นะ
เดี๋ยวมันดูว่ามันไม่ตายแม่จะตาย
อายชาวบ้านเขาแม่เหมือนหลอกลวงชาวบ้านเขาอะ

เออมันยังไม่ตายอะ

มีอะไรก็กลับมาบ้านมาพูดจามาแก้ไข
ถ้ามันทำอย่างนี้จะทำให้พ่อแม่ยิ่งลำบากใจ หนักใจ
ทีนี้ค่ะทางหน่วยงานที่เขาช่วยกันเดินเท้าเดินป่าค้นหา พรานเก่งเนี่ยค่ะครับ

จะต้องให้ตำรวจไปสืบค้นข้อมูลเชิงลึก
ว่าตกลงแล้วพรานเก่งอยู่ไหนกันแน่
หลงป่าจริงหรือเปล่า
หรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายอะไร
แล้วหนีไปอยู่กับเพื่อนตะเลิศไปไหนหรือเปล่า
เพราะว่าตลอดสิบกว่าวันที่ค้นหากันค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ค้นหาเขายืนยันว่าคือค่อนข้างครอบคลุม
ครอบคลุมแบบพื้นที่ค่อนข้างบริเวณกว้าง

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะค้นหาอีก
แต่ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่เจออาจจะยุติการค้นหาชั่วคราวนะคะ

ข้อมูลล่าสุดเนี่ยค่ะทางทีมกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
ก็ไปตรวจสอบบันทึกการเข้าออกของฟาร์มไก่ด้านล่าง
ก็ไม่มีใครมารับพรานเก่งออกนอกพื้นที่นะคะ ครับ
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าหลงป่าจริงหรือไปไหนกันแน่
แต่ข้อมูลที่ว่าพรานเก่งอาจจะมีเพื่อนมารับไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตรงนี้เป็นการสันนิษฐานของทางหมอปลานะค่ะ
เรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จะอยู่ไม่อยู่อย่างไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูความคืบหน้าในการค้นหากันแล้วกัน
ใช่เป็นการสันนิษฐานของหมอปลาแล้วก็มีเพื่อนของพรานเก่งออกมาให้ข้อมูล
มันก็เลยมีประเด็นอยู่สองอย่างแบบนี้นะคะ